ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคำว่าแม่มีความหมายมากกว่าคำว่าผู้ให้กำเนิด
แต่แม่คือผู้ให้ชีวิตและดูแลชีวิตลูกอย่างไม่มีเงื่อนไขด้านเวลา
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสักกี่สิบปีก็ตามแม่ก็ยังดูแลลูกเท่าที่แม่ยังมีแรงเสมอ
สำหรับครอบครัวที่มาในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของแม่ที่ต้องต่อสู้เพื่อลูก
แม้ว่าตัวเองจะอ่อนแรงและเริ่มเป็นโรคร้ายก็ตามไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
อย่างลูกชายของฉัน ซึ่งเป็นเสาหลักหาเลี้ยงครอบครัวก็ป่วยเป็นเส้นเลือดก้านสมองใหญ่แตกต้องนอนติดเตียงพิการมาเกือบสองปีแล้ว
ความดันสูงเขาเคยไปขับวินแล้วก็วูบกลางถนนมาแล้ว
ส่วนตัวฉันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเลือดจาง
ปีที่แล้วหมอได้ตรวจ พบว่าเป็นมะเร็งที่สมองระยะแรก
แต่ทุกวันนี้ฉันก็พยายามจะยิ้มสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ
ที่มาลุมเล้าคนในครอบครัวของฉัน
ลูกชายฉันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แม่ก็มาช่วยดูแลเพราะหญิงต้องไปขับรถหาเงิน เช็ดตัว
มาหาข้าวให้กินหายาให้
แล้วก็ช่วยทำกายภาพ
แล้วก็ให้กินยากินข้าวตอนเย็น
พอหลานกลับมาจากโรงเรียนหกโมง

พอผมกลับมาจากโรงเรียน เอาพ่อออกกำลังกาย
ภาพแขน แล้วก็เอาพ่อกินยา
ตอนตีสองตอนที่ตื่นมา ก็มาเอาพ่อเอากระบอก
ไว้ให้พ่อ แล้วก็เอาไปล้าง
ล้างเสร็จแล้วหนูก็เอามาเอา เอาพ่อตะแคง
ครับ ว่าหนูรู้ว่า
วันนี้ครอบครัวของขวัญก็ลำบากหญิงต้องหาคนเดียวออกไปขับรถ
หรือใช้จ่ายแพมเพิร์สมั่งอะไรมั่ง มันก็ไม่พอกันอยู่แล้วกับรายได้
ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆก็คือไปขับวินได้สักประมาณร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ย
หนูก็ซื้อกับข้าวเข้ามาบ้านก็หาข้าวหาอะไรให้เขากิน
ประมาณแปดโมงครึ่งหนูก็ออกไปวิ่งใหม่
พอได้ประมาณสักเที่ยงก็ต้องซื้อกับข้าวเข้ามาให้เขากินอีก
ขับวินมันไม่แน่ไม่นอนบางทีออกไปอย่างเงี้ยนั่งเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
จะได้ยี่สิบสามสิบแบบนี้เราก็ยังไม่พอตังค์ไม่พอให้ลูกไปโรงเรียน
ก็ต้องนั่งยันสามทุ่มสี่ทุ่มก็ยังมีเพราะตอนนี้เราก็ ภาระมาอยู่ที่เราคนเดียว
อีกอย่างเราก็มีโรคประจำตัวด้วย เราก็ต้องฝืนออกไป
ถ้าเราไม่ไปหาคนหนึ่งก็คือต้องอดกันทั้งบ้าน
แม่ทำงานร้านอาหารล้างแก้วล้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็บางทีแม่ก็ล้างห้องน้ำด้วยแล้วแต่เขาจะใช้
วันหนึ่งได้สี่ร้อย แม่ก็เก็บออมไว้ให้ลูกอาทิตย์หนึ่งทำกายภาพบำบัด
แม่ก็เจียดแบ่งกันกับลูก เพื่ออยากให้ลูกดีขึ้น
เขาก็จะแบ่งให้เรา ครั้งละร้อยหนึ่งสองร้อยอย่างเงี้ยแล้วแต่เขาเพราะว่าเขาก็แย่เหมือนกันนะคะ
แม่มีโรคความดันสูงแล้วก็เลือดจาง
อาการมันเหมือนคนไม่ค่อยมีแรง
มันเหนื่อยง่าย แล้วก็เป็นมะเร็ง
แต่ไม่มีใครรู้แม่ไม่ได้บอกให้ลูกรู้
แม่กลัวเขาเป็นห่วงก็เพราะลูกชายของแม่เป็นแบบนี้
แม่กลัวว่า ถ้าแม่ตายไปแล้วเขาจะอยู่ยังไง

เขาเป็นแบบนี้เขาก็เครียด มีอยู่ครั้งนึงเครียดมาก
เขาคิดมากจนความดันขึ้นสูง
ตัวเขาเหมือน แข็งอะเขาบอกหายใจไม่ค่อยออก

ว่าสู้นะ คือบอกอยู่ตลอดเมื่อก่อนว่าสู้นะลูกอย่าแพ้อย่ายอมแพ้มัน
เราต้องเดินได้สักวันหนึ่งสู้สู้สู้แม่ยังสู้เลย
ก็นึกว่าทุกคนอาจจะไม่รักเราแต่ที่ไหนได้
เขายังรักเราทุกคนแม่เราลูกเราเมียเราทุกคนก็รักเรา
ถ้าแม่มีเงินสักก้อน แม่ก็ ตัวแม่เองแม่ก็อยากจะค้าขายพวกอาหารตามสั่งของกินเนี่ยแหละ
มีร้านค้าขายเป็นของตัวเราเองเนี่ยเรามีเวลาดูแลลูกได้เยอะ
ชีวิตครอบครัวของขวัญก็อาจจะดีขึ้นมากกว่านี้
แม่ก็คงช่วยแบ่งเบาได้เยอะ
ขอ
ผมได้โอกาสสู้ ผมจะสู้
แม่จะสู้ให้ดีที่สุด ช่วยเหลือเขาให้เต็มที่ค่ะ
สวัสดีอีกครั้งนะครับแม่ สวัสดีค่ะ
แม่เข้มแข็งเนอะค่ะสู้นะค่ะสู้
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วอะครับแม่ห้าสิบสามจ้ะ
สู้มาตั้งห้าสิบสามปีแล้ว ค่ะแม่ก็จะสู้ให้ดีที่สุด
เท่าที่จะทำไหว เท่าที่แม่ยังมีกำลังอยู่
ก่อนที่ขวัญจะล้มป่วยอย่างนี้แม่ลูกชายคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ลูกชายคนนี้เป็นคนเด็กดีมาก เขาเป็นคนขยันเขาทำทุกอย่างที่จะให้ขอให้ได้เงินมา
ขับรถวินเลิกขับรถไปทำงานกลับมาจากทำงานก็ขับรถ เวลาพักผ่อนน้อย
วันหนึ่งทำงานหนักที่สุดกี่ชั่วโมงขวัญ
ตื่นตื่นตั้งแต่ตอน ตีห้า แล้วก็ตอนสี่ทุ่มครับ
นี่น้องล้มป่วยแบบนี้มารวมแล้วกี่ปีแล้วครับแม่

ก็หลังจากที่ดูแลทั้งวันแล้วเนี่ยแม่เองก็ต้องไปทำงานในช่วง แม่ก็ไปทำงานตอน
แบบว่าร้านอาหารตามสั่งอะไรอย่างนี้
แม่ก็ไปทำเช็ดโต๊ะล้างห้องน้ำแล้วแต่ที่ว่าเราจะทำได้

แม่ก็บางทีถ้าแขกหมดไวก็ตีสอง
ตีสองค่ะ แล้วแม่ก็จะตื่นประมาณเก้าโมงสิบโมง

เหนื่อยค่ะแม่เหนื่อยแต่แม่ก็สู้สู้เพื่อลูก
แม่อยากให้ลูกหายให้ลูกกลับมาเดินได้เหมือนเดิม
ตัวแม่เองแม่ก็ป่วยด้วย

แม่เป็นความดันสูงเป็นเลือดจาง
แล้วก็เพิ่งมาตรวจล่าสุดหมอบอกว่าเป็นมะเร็งที่สมองระยะแรก
แต่หกเดือนมานี้หมอให้ไปตรวจแม่ยังไม่ได้ไปเลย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

รักพ่อมากแค่ไหน ไหนบอกพ่อดิ รักมากเลยค่ะ
พ่อ อยากให้พ่อหายพ่อจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม สู้ สู้ ยังไงก็ต้องสู้กันต่อไป

ครอบครัวเราให้กำลังใจกันยังไงบ้างจ๊ะ
สักวันหนึ่งเราต้องดีกว่านี้
เราต้องมีโอกาสเราต้องเดินได้

ครอบครัวแม่นี่อายไหมที่จะบอกรักกันที่จะกอดกัน
ผมอยากเห็นภาพนั้นจังเลยวันนี้

แม่บอกให้ลูกสู้แล้วแม่ก็ต้องสู้นะ นะ สัญญานะ แล้ว แม่สู้ ค่ะ สัญญา

สัญญานะ จริงนะ จริงค่ะ

ขอให้มีปฏิหารแล้วก็ให้แม่เจอหมอดี
และยาดี มันต้องหายไป

แม่จะเอาทุนไปทำอะไรครับ แม่ตั้งใจว่าถ้าแม่มีเงินสักก้อน
แม่อยากจะเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง
เพื่อที่แบบเราจะได้ดูแลครอบครัวได้
ดูแลฝันได้มากขึ้นกว่าเดิม

เพราะว่าจะได้ดูแลกันได้ใกล้บ้านด้วยอย่างนี้
แต่วันนี้ก็คงต้องทำไปตามกติกาก่อนนะแม่นะ
ว่าต้องตอบโจทย์เราสี่ข้อ
ถ้าโชคดีวันนี้ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
ได้ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งล้านบาททันที

เมื่อความป่วยไข้เข้ามาบรรทอนสุขภาพกายและใจของลูก
ผู้เป็นแม่จะยอมทำทุกทาง
เพื่อให้ลูกมีความสุขและแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
แม้จะต้องแลกกับหยาดเหงื่อมากมายเพียงใด

ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของแม่โปร่งจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ช่วยกันทำข้าวไข่เจียวให้ได้สิบสี่จาน

ทริปต่ออยู่มาแล้วลุง